กันที่พี่แก้วอภิรดีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในวงการมาโลดแล่นหน้าจอมาสามสิบปีแล้วนะคะ
เรื่องนี้พี่แก้วนะคะได้เล่นกับลูกสาวนี่
ลูกสาวเขาลูกสาวจริงนะคะ
เบลนั่นเองเป็นครั้งแรกเลยที่มาเจอกันในจอนะคะ
แม้ว่าในเรื่องเนี่ยจะไม่ได้เจอกันอะไรมากมายในเรื่อง
แต่พี่แก้วบอกว่าจัดการคายตะขาบส่งต่อบทบาทนางร้าย

ส่วนเรื่องรักของน้องเบลกับแฟนนุ่มอาเมนค่ะ
พี่แก้วอภิรดีเนี่ยออกปากด้วยว่า
ห่วงลูกสาวยังไม่อยากให้แต่งงานนะคะ
เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดอะเนาะ
แต่ก็ยอมให้เข้านอกออกในไปมาหาสู่กันได้ตามสไตล์วัยรุ่น
แล้วอนาคตเนี่ยแพลนซื้อที่ดินข้างบ้านไปแล้วนะ
เผื่อว่าลูกเนี่ยถ้าแต่งงานขึ้นมาจริง
มาอยู่ใกล้แม่จะได้สบายใจหายห่วงค่ะ
เรื่องแรกก็จริงนะคะแต่ว่าเรื่องที่เขาเล่นอีกเรื่องหนึ่งอะนะคะ
ก็อันนั้นเหมือนภาพแก้วตอนสาวไหม
ก็น่าจะคล้ายเพราะเขาเล่นเป็นตัวร้าย

ไม่ต้องลูกสาวหรอกลูกชายก็เหมือนกัน
เตรียมไว้ค่ะเตรียมไว้เตรียมลงทุนให้
คือคุยด้วยหน่อยสักพักไปตรงนี้กันพี่เมน
ก็ผ่านเพราะลูกรักอะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านเพราะว่าเราเลือกให้
แต่ว่าพอลูกรักใครเราก็ต้องรักคนนั้นไปโดยปริยายใช่ไหมคะ
ก็ห่วงลูกสาวแล้วเนาะลูกสาวคนเดียว
เอาเป็นว่าเล่นละครเรื่องเดียวกันแต่คนละพาร์ท
อาจจะไม่ได้เจอแบบว่าประกบต่อบทกัน

ก็เรียกว่าปังทั้งแม่และลูกเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ